หลายคนแชร์ภาพออกมาในโลกโซเชียลมีเดีย
เชิญชวนให้ไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวต่าง
ซึ่งตอนนี้อากาศหนาวเหมาะมากนะคะ
ทั้งไปชมสากุระที่ดอยอ่างขาง
ชมทะเลหมอกที่เมืองเลยที่จังหวัดเลยนะคะ
เดี๋ยวพาไปเที่ยวดอยอ่างขางกันก่อนนะคะ

ตอนนี้อุณหภูมิ ห้าจุดเก้า องศาเซลเซียสค่ะ
นักท่องเที่ยวก็ขึ้นมาสัมผัสอากาศหนาวคึกคัก
แล้วก็ไปชมดอกซากุระญี่ปุ่น
ถ่ายรูปคู่รักใต้ต้นซากุระเมืองไทย
อันนี้ซากุระจริงนะ
สากุระไต้หวันก็มีเขาปลูกไว้ที่ดอยอ่างขาง
เริ่มออกดอกเบ่งบานให้ได้ชมกัน
แล้วก็มีดอกไม้เมืองหนาวหลากหลายสายพันธุ์

เทคนิคการถ่ายรูปกับดอกซากุระสีชมพู
แล้วก็ตัดกับผืนป่าสีเขียวเนี่ย
คุณลองใส่สักสีฟ้าจัด

หรือไม่ก็ใส่เป็นแบบคลีน

ใส่สีชมพูได้ไหมอยากเป็นดอกสกุระด้วย

เดี๋ยวคนไหนคือดอกซากุระ

เอาเป็นว่าใส่สีตัดกันจะได้ภาพสวย

ตอนนี้เลยก็อุณหภูมิเลขตัวเดียวเหมือนกัน

ที่ภูชมลาวเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่
ของจังหวัดเลยในอำเภอท่าลี่

เพราะว่าที่นั่นอุณหภูมิ หก องศาเซลเซียสค่ะ
สิ่งที่เขาไปทำก็คือการนั่งแคร่ห้อยขากินข้าวจี่
ชมทัศนียภาพของเมืองหมอกแขวงชัยบุรีสปปลาว

สวยงามจับใจคือมองข้ามฝั่งไปเลย
ไปที่สปลาวเลย

เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูหลวงอำเภอภูเรือ
อุณหภูมิ หนึ่ง องศาเซลเซียสเองคุณ
อุทยานแห่งชาติภูเรืออุณหภูมิ สาม องศาเซลเซียส
แล้วก็ภูกระดึงห้าองศาเซลเซียสนะครับ

ลงมาที่นครพนมอากาศเย็นต่อเนื่อง
เลขตัวเดียวเหมือนกัน เจ็ดถึงแปด องศาเซลเซียส
นักท่องเที่ยวก็เดินทางมาสัมผัสอากาศหนาว

โดยเฉพาะบริเวณลานพญาศรีสัตนาคาราช

แต่ทีนี้ลมหนาวกระโชกแรง
ก็สร้างปัญหาให้กับการเดินทาง
ด้วยการเดินเรือข้ามฟาก

ร้านค้าร้านอาหารริมแม่น้ำโขง
เจอลมแรงช่วงนี้ลูกค้าก็น้อยลง

นอกจากสถานที่ท่องเที่ยวแล้วนะครับ

ช่วงนี้หนาวหลายคนจะอยากจะหาวิธีทำยังไงล่ะ
หนาวใช่ไหมลูกมาลุกขึ้นเต้นกันนะฮะ

ผมไม่ต้องทายเดี๋ยวดูท่ารู้เลย

ปานามานะครับเป็นเด็กนักเรียน

ก็ตื่นเต้นกับอากาศที่หนาวเย็น

สวมเสื้อกันหนาวหลากสีสันมาโรงเรียน

เวลาที่ไปโรงเรียนแล้วมีเสื้อกันหนาว

ใช่ก็จะเป็นการช่วงของการโชว์แฟชั่นกัน

ก็คือต้องใส่กางเกงกางเกงที่หนาหน่อยไปเรียน

เด็กก็มีความสุขนะครับคุณครูก็บอกเด็ก
ลุกมาออกกำลังกายกันในห้องเลย

นี่ครูก็เต้นด้วยนะ

จะช่วยคลายหนาวออกกำลังกายกันสักนิดนึง
ก็ช่วยคลายหนาวได้เดี๋ยวฮูลาฮู

เด็กจากโรงเรียนเทศบาลหนึ่งทรงพลวิทยา
ในอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี

ดูเรื่องของผลกระทบกันบ้าง
ไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าจะเป็นสัตว์นะครับ

ก็เผชิญอากาศที่เย็นลมกระโชกแรงเช่นกัน
ต่างทั้งฝูงละมั่งควายช้างม้าลายนกกระจอกเทศ
ก็ออกมานอนอาบแดดกันทั่วหน้าเลยนะฮะ

ฮิปโปเขาจะอยู่แต่ในน้ำ
คราวนี้เขาขึ้นมาอาบแดดยีลาฟก็
มายืนคอสูงเชิดคอ

ใช่นะครับเจ้าหน้าที่เองก็วางมาตรการในการป้องกันลมหนาว
ทั้งเอากล่องไม้เอาฟางมาให้สัตว
ได้เพิ่มความอบอุ่นด้วยนะครับ
เอามาดูผลกระทบต่อเกษตรกรกันหน่อยนะคะ
สำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ไข่ในจังหวัดพยาว
คือผลกระทบนี้เป็นผลกระทบที่ดีนะ
เพราะว่าเขาบอกชอบมากอากาศหนาวเย็นแบบนี้
ส่งผลดีต่อแม่ไก่ไข่

ไก่ไม่เครียดเหมือนอากาศร้อน
ส่งผลให้ปริมาณไข่เพิ่มขึ้นกว่าปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ฟองใหญ่ขึ้นด้วยสร้างรายได้ให้เกษตรกรเพิ่มขึ้น
แต่ว่ามีกังวลอยู่นิดหน่อยถ้าหากอากาศหนาวเย็นลงกว่านี้
อาจจะมีปัญหาไข้หวัดนกระบาดตามมาอีก
ครับส่วนที่ขอนแก่นนะครับที่ขอนแก่นเนี่ยร้านอาหารปิ้งย่างหมูกระทะเนี่ยได้รับความนิยม

ร้านอาหารที่ปิ้งย่างมันมีไออุ่นจากเตามาไงคนก็ชอบนะครับ
อย่างร้านเจนเนื้อย่างในตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองขอนแก่นเนี่ย
จัดโปรโมชั่นรับลมหนาวอุณหภูมิต่ำสุดเก้าองศาเซลเซียส
เอาใจลูกค้าที่เข้ามากินหมูกระทะในช่วงเที่ยงแก้หนาว
ด้วยโปรโมชั่นซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง

สร้างรายได้เพิ่มให้กับทางร้านเป็นอย่างมากอะไรนะ
พวกหมูกระทะพวกจิ้มจุ่มพวกอะไรที่ต้องโอ้อยู่หน้าเตาเนี่ยโอ้
ขายดิบขายดีช่วงนี้ รวมตัวกันเยอะระหว่างเพื่อนฝูงพูดคุยกันไป
สร้างไออุ่นแล้วก็อิ่มไปด้วย ใช่ฮะ